แต่ดูเรื่องการเมืองต่ออีกหน่อยนะคะมันมีประเด็นที่เครือข่ายของนักศึกษานะคะ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงอะนะคะ คือกรณีกลุ่มเครือข่ายปกป้องสถาบัน
ที่เข้าไปเหมือนกับไปมีการทำร้ายอีกกลุ่มหนึ่งที่มีการจัดกิจกรรม
วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจสนหัวหมาก
ยังไม่ได้เอาความผิดอะไรกับกลุ่มที่มาทำร้าย
ตำรวจบอกว่าพยานหลักฐานไม่พอ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็เลยมีเนี่ยค่ะเครือข่าย
เพื่อประชาธิปไตยร่วมกันยื่นหนังสือถึงอธิการบดี

เหมือนกับว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
คือทางกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่า
รู้สึกอิจฉานักศึกษามหาวิทยาลัยอื่นที่ได้รับการช่วยเหลือ
และทางมหาวิทยาลัยทางอาจารย์ออกตัวแทนนักศึกษา
มีอาจารย์ไปเยี่ยมมีอาจารย์ไปประกันตัว
แต่ว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเหมือนกับว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไร
แม้กระทั่งจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ตามที่เคยแถลงก็ยังไม่เห็นความคืบหน้า
ก็เลยรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยอาจจะไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
นางสาวธิติมาบุตรดีค่ะหรือว่าน้องแบมที่บาดเจ็บ

แบมบอกว่าก่อนมายื่นหนังสือค่ะก็มีคนติดต่อไปหาทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าจะมอบเงินเยียวยาให้เพื่อแลกให้จบเรื่อง
แบมบอกว่าหากสำนึกผิดจริงควรมาคุยกันตรง

และถ้ายังติดต่อในลักษณะคุกคามอีกจะขอดำเนินคดีด้วยนะคะ
อันนี้คือภาพจังหวะที่เกิดเหตุที่เหมือนกับมีคนถือลำโพงเนี่ยค่ะ
แล้วเอาลำโพงทุ่มใส่น้องแบมก็ขาเจ็บนะคะ
คือทางกลุ่มเนี่ยค่ะได้แถลงเรียกร้องสามข้อ
คือขอให้มหาวิทยาลัยไล่นายสมเด็จคงวิจิตร
ออกจากการเป็นเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยภายในเจ็ดวัน
เพราะมีส่วนร่วมในการทำร้าย
ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการตามกฎหมายอย่างไร
บุคคลที่ทำร้ายนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัย
หรือผู้บริหารเกรงกลัวคนที่มีความเชื่อมโยงกับผู้บริหารบางคน

จะไม่รับเรื่องค่ารักษาพยาบาลจากมหาวิทยาลัย
กว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมและเป็นที่น่าพอใจ
เพราะไม่ต้องการเป็นข้ออ้างสร้างความชอบทำให้กับผู้บริหาร
ซึ่งการชี้แจงของตัวแทนมหาวิทยาลัยก็ทำให้นักศึกษา
โดยเฉพาะน้องแบมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ
ผมก็เลยเกิดความสงสัยว่าทำไมความปลอดภัยภายนอกมันถึง ดูปลอดภัยมากกว่าภายในมหาวิทยาลัย
ในฐานะ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยรามคำแหง เราจะต้องอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวกันเช่นนี้จริงๆเหรอครับ
โทษวินัยร้ายแรงก็สูงสุดก็ไล่ออก อ่าปลดออก
ก็ต้องขอข้อมูลข้อเท็จจริงที่มาประกอบการอย่างอย่างที่บอกว่า เอาละฮะอย่างที่เรียนไปว่าขอขอเวลาที่แสวงหาข้อมูลเพราะตอนนี้มันก็มีอยู่เยอะ
นะครับ วันนั้นหนูเจ็บขาหนูต้องขึ้นสอนอต้องมีพี่ๆคอยอุ้มตลอดเวลาเพื่อขึ้นไปแจ้งความ
หนูไม่เห็นใครจากรามคำแหงมาหาหนูเลย
เพราะฉะนั้นการที่จะพูดว่าวันนั้นไม่มีใครติดต่อไปเลย
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจคนที่เจ็บมากค่ะ
ไปร้องขอความเป็นธรรมต่อนะคะ
ผู้กำกับสนหัวหมากชี้แจงความคืบหน้าทางคดีบอกว่า
ได้สอบพยานฝั่งคนเจ็บไปแล้วสี่ปาก
ขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงเรียบร้อยแล้ว
รับปากว่าจะให้ความเป็นธรรมและรับปากว่าคดีจะมีความชัดเจนภายในเจ็ดวันค่ะ